เอาเรื่องของสัตว์เลี้ยงมันมีเยอะแยะ
อยากจะเลี้ยงอะไรนะครับก็ต้องศึกษาให้ดี
แต่ถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงแล้วเนี่ยนะ
ให้มันมีดวงด้วย ก็ต้องเลี้ยงด้วง อืม

เพราะว่ามันสร้างรายได้เป็นอย่างดีไง

้วงมะพร้าวโอ้โหตัวนี้นะหยุยหนึบมันนะ
เอามาสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเดี๋ยวพาไปดูกันครับ

แหละครับด้วงมะพร้าว มีดวงเรื่องการค้าไง

นี่แหละครับพาไปเจอกับคนนี้ครับ
ร้อยตำรวจเอกหญิงเขมิกาเกลี้ยงไทยสงฆ์นะครับ
เป็นรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
เรียกสั้นแล้วกันว่าผู้กองดาวครับ
เธอก็เล่าว่าที่หันมาเนี่ยนะมาเลี้ยงด้วงมะพร้าวเนี่ย
เพราะว่าตนเองได้โอกาสเดินทางไปที่ตลาดขายของป่า
ลองซื้อด้วงมะพร้าวให้ลูกทานดู
ปรากฏว่าลูกชอบฮะชอบทานมากทานเป็นประจำเลย
ก็เอางี้ละกันไหนก็ไหนเอามาเลี้ยงมันซะเลย
นี่แหละครับแล้วก็เวลามาทำส่วนใหญ่ก็ไปปิ้งย่างแบบนี้
หรือว่าเอามาทอดก็ได้คั่วเกลือให้มันมีรสชาติเค็มมัน
อีกแบบหนึ่งก็ทำได้ก็คือเอามาทำเป็นยำซะเลย
ยำด้วงมะพร้าวแบบนี้ ทอดเสร็จหรือไม่ก็ย่างเนี่ยนะครับเอามาคลุกเคล้า อะไรแบบนี้
คลุกเคล้ากับเครื่องปรุงต่างนะครับ
แล้วก็รสชาติมันก็จะกลมกล่อมครบทั้งสามรสเลยทีเดียว

เดี๋ยวไปดูหน่อยละกันเผื่อใครจะสนใจนะครับ
แล้วก็ไปเรียนการเพาะเลี้ยงด้วงมะพร้าวที่ฟาร์มในจังหวัดอุดรธานีครับ
ยังไม่แล้วก็ไปทำการเรียนให้มันจบหลักสูตรเลยนะ
แล้วก็ได้พ่อแม่พันธุ์มาทั้งหมดห้าคู่
จากนั้นก็เริ่มเลี้ยงครับโดยทำโรงเรือนขึ้นมา
นำเปลือกมะพร้าวลงไปบดในเครื่องให้มันละเอียดนะแล้ว
นำรำอ่อนหัวอาหารลูกหมู
ผสมกับน้ำในกระมังนี่แหละครับ

แล้วก็นำเปลือกมะพร้าวป่นมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นอาหารและที่อยู่ของตัวอ่อนนั่นเองครับ
จากนั้นก็นำกล้วยสุกนะมาวางไว้ด้านบนแบบนี้
เพื่อให้เป็นอาหารของพ่อแม่พันธุ์
แล้วก็อยู่ในกระมังเนี่ยนะเอาพ่อแม่พันธุ์มันปล่อยลงไปสักห้าคู่
จากนั้นก็นำเปลือกมะพร้าวแห้งมาวางไว้อีกชั้นหนึ่ง
ปิดด้วยฝาพลาสติกแล้วก็ทับด้วยก้อนอิดเพื่อไม่ให้ศัตรูของแมลงมันเข้าไป
พ่อแม่พันธุ์นะครับก็จะออกลูกมาประมาณสักสองร้อยห้าสิบ

เต็มเลยอะเต็มกะละมังอะ รวบเลยอะ

ใช่แล้วครับผู้กองดาวก็บอกว่าตนเองใช้เงินลงทุนเลี้ยงด้วงมะพร้าวครั้งแรกประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาท
เลี้ยงประมาณสักสี่สิบกระมัง
ใช้เวลานอกราชการหลังเลิกงานและวันหยุดสุดสัปดาห์ดูแลเจ้าด้วงพวกนี้

ทำแบบนี้มาประมาณหนึ่งปีแล้วน้องใบตองตอนนี้
คืนแถมมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเพราะว่าการเลี้ยงด้วงมะพร้าวหนึ่งกระมังจะสามารถเก็บด้วงได้สักประมาณ
กรัมก็เกือบโลครึ่ง ขายกิโลกรัมละสามร้อยบาท ขายได้เท่าไหร่
ตกเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะได้รายได้เสริมสักประมาณ หมื่นสองพัน บาท

ตอนนี้ น่าจะเป็นรายได้หลักไปแล้ว
ทำเล่นไปเพราะว่าเขาเริ่มขยายขึ้นเรื่อยไง
ขยายจากสี่สิบกระมังผมว่าปัจจุบันน่าจะเยอะกว่านั้นแล้วล่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เธอนั้นก็ยังเปิดเผยนะว่าใครที่สนใจก็ไปสอบถามกันได้
เพราะว่าตลาดมีทั้งในโลกออนไลน์ก็มี
ไปขายตามตลาดตามร้านทั่วไปก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงด้วงมะพร้าวแบบนี้มันสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี

ค่ะ มี เงินมีทองได้ ง่ายๆจากการเลี้ยงด้วง อ๋อ อย่างนี้ นี่เอง อ่า

แสดงว่าตลาดก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะเนี่ย
คุณผู้ชมส่งมาโหด้วงมะพร้าวออกลูกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ?

คือถ้าเลี้ยงดีเลี้ยงตามสูตรเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ง่ายหรอก
แต่ว่าต้องไปศึกษาเรียนรู้ให้มันจริงจัง
เพราะว่าถ้าคุณเลี้ยงด้วยความรู้ถูกต้องตามหลักเขาแล้วเนี่ย